โปรดติดตามตอนต่อไป

นี่ลูกหลานแชมป์มันต้องกล้าอย่างนี้

ขิงมีเงื่อนไขข้อหนึ่งนะ

เดี๋ยวขอพ่อคิดอีกทีก่อน

มันก็ต้องช่วยกันไหมล่ะ พ่อคนเดียว

แพ้ ถึงแม้จะยากเท่าไร จะขอ